คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู to your ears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
ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์

ก็เพราะว่า อี พี นี้เราจะมาคุยกันเรื่องซีรีส์เกาหลี
ใช่แล้วเราก็แต่งตัวมาเกาหลีเกาหลี

ไหม มี ใบหน้าของน้องปรากฏ ว่า

วันนี้เราก็เลยจะมาคุยเรื่องที่เกี่ยวกับเกาหลีกัน

ซึ่ง ซึ่ง แน่นอนว่าเป็นอะไรไปไม่ได้

ดูซีรีส์เกาหลีมากกว่าชาติใดใดในโลก
ก็อาจจะเป็นไปได้ อันนี้ พูดจริง ใช่

บริโภคซีรีส์เกาหลีกันอย่างบ้าคลั่ง
ถูกต้อง และเผลอๆว่าคนไทยกันเองเนี่ย
ดูซีรีส์เกาหลีมากกว่าดูซีรีส์ประเทศอื่นด้วยซ้ำ
ไม่แล้วคือที่เราต้องมามาพูดเพราะอะไร
คนรอบตัวเราก็ดูเหมือนกันถูกไหม
ลุงป้าน้าอา แม่ เออ
อะอย่างเราอย่างเงี้ยอะ เราดูเราดูซีรีส์เกาหลีเราชอบดู อืม อืม
หรือขนาดคนที่เฉยๆ ไม่ค่อยไม่ค่อยดูเท่าไหร่
ก็ยังได้ยินเรื่องซีรีส์เกาหลีอยู่ตลอดเวลา

ขนาดเป็นคนที่ ก็ยังได้รู้ว่าช่วงเนี้ยมันมีเรื่องอะไรอยู่

อยู่ดี เช่น เช่นนี่ เช่นกู
แล้วก็แม่แล้วก็พี่สาว
คือเราเราอะเราไม่เราไม่ได้ดูถูกไหม อืม

แม่และพี่สาวของเรานั้นก็จะชักชวนว่าอะมาดูเรื่องนี้กันซิอะไรอย่างนี้
หรือบางทีก็ไม่ชักชวนด้วยก็นั่งอยู่ที่บ้านโซฟา ก็คือ
ถูกต้องนั่งกินข้าวก็แบบเอ้ากูสู้สือกูอยู่กูสู้
คือคำว่าซีรีส์เกาหลีเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน
ใช่แล้วมันแบบว่ามันจะไม่ใช่ moment ที่แบบว่าตั้งใจก็ต้องมาพร้อมกันดู
แต่แบบเปิดตอนรีดผ้า
ตอนกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย เออ แบบ แล้วเขาก็ เออจริงจริง จริง ก่อน

ก็มีคนที่ไม่ค่อยเข้าถึงเทคโนโลยี ก็จะ
ใครใครเช่น อย่างแบบว่าอย่างคนที่แบบ ไม่มีเวลาดู อะไรอย่างเงี้ยเออหรือคนที่ไม่มี เวลาดูอย่างเงี้ยเขาก็จะไม่ได้ดูกันแต่ว่า ญาติ ญาติญาติอย่างเงี้ยเหรออ่า
เราว่าเราคิดว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่อายุมากเท่าไหร่อะ

ยิ่งคนแก่ยิ่งอย่างแม่เคนอย่างเงี้ยยิ่ง
กำลังจะพูดว่าแม่ตัวเองอายุมากเหรอ

โอเคโอเคคุณแม่ครับ ขอฟ้อง

นั่นแหละเอาเป็นว่าขนาดแม่เหมือนยิ่งยิ่ง เขาอายุมากขึ้น อ่า

กลายเป็นว่ายิ่งเขาแบบยิ่งเขาอายุมากขึ้นเขายิ่งดูซีรีส์เกาหลีมากขึ้น
เนอะมันไม่ใช่แค่แบบวัยรุ่นหรือว่าแบบพี่เราเพื่อนเราอย่างนี้เนาะ
ใช่ตอนแรกเราคิดว่ามันจะแค่แบบแค่คน gen gen เราเนาะ

อ๋อโอเคโอเคโอเคโทษโทษโทษโทษแซวแซวแซวเราไม่รีบ

ใช่แล้วหลายคนเขาดูแล้วเขาก็แบบคุยแบบเป็นอืม
ดูเรื่องนี้หรือยังเรื่องนี้มันมีแบบหักมุมตรงนี้
เฮ้ยคนนี้มันอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวฉัน

จะชอบถามแม่ว่าทำไมถึงดูซีรีส์เกาหลีเรื่อง นี้ อ่า
ใช่ป่ะ อยากรู้ว่าแบบเอ้ยมันมีแม่มันเรื่องมันน่าสนใจหรอมันแบบ อยากรู้ใช่ไหม

แม่ไม่แม่บอกว่า ก็พระเอกหล่อแม่ชอบคนนี้

ใช่แล้วนี่ถามแม่ว่าแม่ทำไมไม่ไปดูแบบว่า
ซีรีส์ฝรั่งซีรีส์ตอนตกว่างอะไรอย่างงี้
ก็ ก็นางเอกไม่สวยก็พระเอกไม่หล่อ

เศร้าอยู่เหมือนกัน แต่ก็

ซึ่งเราคิดว่าหลาย ๆ คนก็คงดูแบบนี้เนาะ
ดูจากอะ นักแสดง

เรื่องราวต่างๆความรักความสัมพันธ์

ใช่แล้วก็เลยเป็นที่มาของการพูดเรื่องนี้ในวันนี้

เฮ้ยทำไมทำไมคนถึงชอบดูกันจังนะซีรีส์เกาหลี

แม่เราพี่ เรา ที่แบบ ปกติก็คือไม่ไม่ดูซีรีส์ด้วยนะ น้า เราอะไรแบบนี้
หรือถึง ขั้นว่าแบบอะแต่งตัวตามนางเอกว่ะอะไรเงี้ย เออ
หรือก็ถึงขั้นแบบว่า ลากอิทธิพลจากซีรีส์

ไปแบบ เออนู่น นี่นั่น ศิลปิน ไปกิ อาหารเกาหลี

เออหรือกระทั่งว่าเราบินไปเที่ยวที่เกาหลีกันเถอะ

ไม่ได้ซีรีส์จ๋าขนาดนั้นใช่ไหม แหมเราเราเป็นสายอะไร สาย
ศิลปินครับนัก ร้อง ก็ ไหนตอนแรกบอกว่าเป็นสายหนังเกาหลีไง
นี้ก็เพิ่งมา เพิ่งมา สนใจก็มีบ้าง เรียกได้ ก็ มีบ้างก็มีบ้า ง

แต่จริงๆแล้วเราคิดว่าหนังเกาหลีกับซีรีส์เกาหลีก็มีความเชื่อมโยงกันอยู่นะ
อืม เออ เพราะในยุคนึงอะอย่างเราเป็นแบบผู้ชอบดูหนังเนาะ อืม
เราก็จะแบบเสพหนังเกาหลีประมาณหนึ่ง
ก่อนที่จะก้าวเข้าสู่วงการซีรีส์เกาหลี อ่า
ญาติพี่น้องเพื่อนๆอะไรเงี้ยอย่างหนังที่เราดูจะเป็นประเภทแบบ Burning
อาหนังดูแยกหน่อย

คือ ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นหนังที่มีศิลปะอืม

หรือว่าจะเป็นแบบมีชั้นเชิงที่มันลึกซึ้งลงไปอีกอะไรเงี้ย

ด้วยความเคยชินว่าเออภาพยนตร์เกาหลีมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม อ่า
แต่พอพูดถึงซีรีส์เกาหลีเราก็จะมีภาพว่าแบบ
มันจะเป็นอีกเหมือนอีกกลิ่นอีกรสชาติหนึ่งใช่ปะ

ว่าแบบเฮ้ยมันมีแค่แบบความรัก สามเศร้า เออ
มันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
เปล่าหรือแบบ thriller อ่า thriller
แต่เขาจะเน้น thriller แล้วเขาไปสุดนะซีรีส์เกาหลี อ่าใช่
มันก็จะมีภาพจำแบบนี้อยู่ว่าแบบเฮ้ยซีรีส์เกาหลีมันอาจจะวนๆอยู่
แค่นี้ไหมอะไรเงี้ย แล้วทำไมมันถึงดังวะ ถูกไหมในเมื่อในเมื่อเรื่องมันก็วนอยู่แค่แบบความรัก ครอบครัว สืบสวน อะไรแบบเนี้ย ซอมบี้ เออ หลังหลังๆก็อืมเออสืบสวนฆาตกรรมซอมบี้เออ ขาดซอมบี้ไม่ได้ซอมบี้
นี่ เยอะมากline up เขาโห ซอมบี้ แล้วกัน ซอมบี้ อย่างอย่างอะเอางี้ยก

เป็นเรื่องเวลาการตามหาว่า
อาชญากรตัวเอ

ก็มีความ action ขึ้นมาแล้วก็แบบสืบสวนแบ อืม
เพราะมันคือการค้นหาความสิ่งว่าอาชญากรคนเนี้ยคือใคร

เพราะแบบแต่ละเรื่องที่เราพูดมาเนี่ยก็เล่าคนละประเด็น เออไม่เหมือน
แต่ว่าเราก็คิดว่ามันก็จะมีองค์ประกอบของมัน
ที่ ทำให้คนติดตามในแบบของ มันเองอะไรเงี้ย อืม อืมอืม
ถ้าเกิดคนที่ติดตามวงการนี้หน่อยนึงอะ
จะรู้เลยว่าถ้าอยากรู้ว่าเรื่องซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนดัง

สมมติตอนสิบสองคืนนั้นน่ะดูจบปุ๊บเข้าไปเลย
แล้วก็จะเห็นเลยว่าโหคนคนไทยนี่แหละ
ก็คุยพิมพ์คุยกันว่าเฮ้ยตอนนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้ว่ะ
เฮ้ยตัวละครนี้มันต้องเป็นตัวร้ายแน่เลยอะไร

ไปดูได้เลยมีแบบทุกอาทิตย์

มันก็เหมือนกับที่เวลาเราเล่นแฮชแท็กซีรีส์ไทยเลยใช่ไหม
แบบนั้นเลย ปะ ใช่ไหม แบบอย่างนั้นเลยอ่า อ๋อ ใช่ ถ้าเกิดเทียบกันมันก็เหมือนซีรีส์วายไทยเนาะ

การมาแบบเฮ้ยแคปหน้า
ชากนี้มันฟินมากเลย

ซีรีส์วายมันจะเป็นฟิล์มเหมือนกับว่า

วีด หน่อย เออ อืมก็บีดนักแสดงบีดตัวละคร ความสัมพันธ์ใช่ไหม แต่
เมียนก็มี แต่จะมีแบบความแบบ

เห้ยอีกคำเดาเรื่อง
เฮ้ยเขียนบทดีจังเลยอะตรงนี้อะไรเงี้ย แบบเฮ้ย เป็นความ

เขาดูจริงจังไงคือมันทำให้เราค้นพบว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นการดูแบบเออดูไปงั้นๆ

แล้วมันก็จะมาถึงซีรีส์ที่แบบว่า เราทั้งสองคนน่ะมีความชอบเป็นการส่วนตัว
คือเมื่อกี้พูดถึงซีรีส์ที่แบบว่า อ่าโด่งดังใน หมู่ คนทั่ วไปใช่ไหมที่มัน mass ที่เราเห็นโด่งดังที่ mass ใช่
แต่อันนี้อาจจะเป็นแบบว่าซีรีส์ที่อยู่ในใจเรา
ที่แบบว่ามีความ เดี๋ยวก่อนแล้วเราอะเป็นคนที่ไม่ไม่ดูซีรีส์เกาหลีแล้วเราจะมีซีรีส์ที่อยู่ในใจได้ไง

ดูแหละแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ติดตามละกันใช้คำว่าแบบนับเรื่องได้ละกันว่าดูเรื่องอะไรไปบ้าง
ถ้าให้ ถ้าให้พูดอะอืม เอางี้อยากอยากรู้อยากรู้ ทำไมถึงดูซีรีส์เกาหลีแล้วไม่รู้สึกแบบ อินเหมือนคนอื่นเขา

รู้สึกว่าเออมันเฉยๆมันดูเป็นเรื่องที่แบบไม่ได้ไม่น่าสนใจเราก็เลยไม่ได้ดูอะไรเงี้ย

มันมีแบบหน้าตาแบบไหนบ้างไหมที่แบบเห็นแล้ว
เฮ้ยขอกดเข้าไปดูสักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ย
มันก็มีอย่างเช่นแบบเรื่องที่ตัดสินใจกดเข้าไปดูเลยก็มี

ก็คือเป็นเรื่องแบบอาจเจอปีศาจแล้วก็ฆ่ากันไป ใช่
มีความแฟนตาซีนิดนึงแบบว่าในหอพักที่แบบว่าทุกคนมันก็จะแบบว่าเออใน

เรื่องแบบเอ่อผีหรือเปล่าหรือ monster หรืออะไรอย่างเงี้ย

เพราะมันเล่าเรื่องแบบมันไปไม่สุดอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออ

คือเป็นเรื่องที่แบบว่าเพื่อนแนะนำมาให้ไปดู
แล้วเราก็จะแบบอะเพื่อนเราพิสูจละว่ามันดีจริง ชินชิน
เช่นที่เคยดูคือดูยงพันธ์
ในเรื่องมันเรียกว่าหยงพะเล

มันพูดถึงแบบพระเอกเป็นหมอเถื่อนที่แบบว่า อ่า
เหมือนสมมติพี่เฟรมไป ไปมีเรื่องกับอีกแก๊งหนึ่งมา อ่า
แล้วแบบโดนยิงมาอยู่ไปเข้าโรงพยาบาลไม่ได้อ่า

เดี๋ยวมันจะโดนสืบเรื่องแบบบางทีขายยาด้วยไง

คำว่าเถื่อนไม่ใช่นางเป็นหมอปลอมนะนางเป็นหมอจริงๆ

มันจะมีตึก ช่วยเหลือคนที่แบบว่ามีอำนาจช่วยเหลือผู้คน
แต่แบบว่าไม่สามารถเดินเข้าไปแล้วเข้าโรงพยาบาลที่มันเป็นแบบ

ที่แบบรักษายากุซ่ารักษามาเฟีย ชื่อ โอ้น่าสนใจ

แล้วเพื่อนแนะนำมาก็เลยแบบเออไปดูแล้วดูแบบดูจนจบด้วย

เหมือนเหมือนเป็น feel แบบจบในตอนอะจริงๆแล้วเป็นประมาณเหมือนแนนโนไทยเรา
แต่ว่าอันนี้ทำมาก่อนนะ แล้วก็ตอนละ สิบถึงสิบห้า นาที ซึ่งสั้นมาก อ๋อ
แล้วเรื่องมันพูดถึงแบบว่าเป็นอาจารย์ครูประจำชั้นคนใหม่ที่เข้ามา
การมาของอีอาจารย์คนเนี้ยมันเข้ามาเปลี่ยนนักเรียน
เปลี่ยนทีละคนหนึ่งตอนจะเปลี่ยนคนนี้อีกตอนหนึ่งเปลี่ยนอีแว่น
อีกตอนนึงเปลี่ยนไอ้ห้าวอีกตอนนึงเปลี่ยนนางเอกจน ตอนสุดท้ายก็เปลี่ยนแนน
มันก็มีความอย่างนั้นแต่แนโนมันเล่าด้วย ด้วยนักเรียนใหม่ใช่ปะอ๋อโอเค
แต่อัน เนี้ยมันคือ ครูใหม่ ที่ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเออ ใช่ ใช่ใช่เป็นคือคือครู
แล้วมันก็มันก็ให้บทเรียนของนักเรียนแต่ละคนแบบว่า เออ ซึ่งมันเจ๋งมากแล้วคือรู้สึก
มันดูฉีกจากซีรีส์เกาหลีที่เราเห็นทั่วไปที่แบบว่าความสัมพันธ์อะกิน กาแฟ เนี่ย เรารู้เลยว่
พอพูดอย่างเงี้ยรู้เลยว่าเวลามึงเปิดเข้าไปในแอปอะ
เวลาที่เห็นเป็นรูปแบบพระเอกนางเอกเนี่ยไม่กด ถูกป่ะ
แบบเฮ้ยร่าเริงรักใส แบบ
ถ้ามีแบบว่ากอดกันหรือยืนกลางโลกเลยอะไรเงี้ย ไม่ดูไม่ดู ไม่เอา

แล้วมันไม่กลั๊กอ่ะคือรู้สึกว่าอย่างบางทีแบบ
เขาดิบมันเถื่อนมันเถื่อนสุดอะเห็นปะ เออแล้วมันไม่กักอะคือรู้สึกว่าอย่างบางทีมันวิพากษ์สังคมด้วยอะไร ด้วยอย่างงี้ถูกไหม
แบบ ก็พูดไปเลยถึงแบบอะรัฐบาลอย่างนี้ เออ มันพูดเลยใช่แบบหรืออย่างแบบทหาร ตำรวจ นักการเมือง อย่างเงี้ยเออมัน เออ ก็ ว่าไป

มันก็เลยรู้สึกว่าเออพอเขาทำถึงแล้วก็อยากดูในแง่ของการแบบ

ไม่ใช่ ตอนแรกนึกว่าแบบอ๋อไม่อยากดูเรื่องความสัมพันธ์แล้วเออ
เพราะว่าในชีวิตก็เหนื่อยมามากพอแล้ว
เฮ้ยอันนั้นก็ส่วนหนึ่ง

ไม่แต่ว่าเราก็ยังไม่อยากให้ปิดใจกับพวกซีรีส์เกาหลีที่มัน

เงี้ยเออหรือแบบเฮ้ยทำไมต้องแบบดูเศร้าขนาดนี้

เพราะว่ามันมันจะมีบางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออดี
มันพูดถึงชีวิตคนบนเกาะเกาะหนึ่ง
แล้วมันก็มีครอบครัวหลายๆครอบครัวอยู่ด้วยกันเว้ย
มีทั้งคนที่แบบเป็นนายธนาคารเป็นแม่ค้าขายปลาอะไรอย่างเงี้ย

มีคนทำแบบทำบาร์ทำอะไรเงี้ย
ซึ่งทุกคนเป็นคนในพื้นที่รู้จักกันมาตั้งแต่เด็ก

เป็น local อยู่กันตั้งแต่แบบเด็กยันแก่อะ
ซึ่งจุดเด่นของซีรีส์เนี้ยนอกจากมันรวมมันรวมดาวแล้วอะ
แล้วก็พูดถึงเรื่องเรื่องชีวิตคนอะแต่ละตอนอะ มันยังพูดถึงแบบความสัมพันธ์อะ
อย่างสมมติตอนเนี้ยชื่อแบบเคนจิกับเฟรมเคนจิกับ

ชื่อตัวละครแต่ว่ามันจะเป็น แบบมาคู่กันอ๋อ
อ่า แล้วมันก็ได้เห็นว่าแบบเฮ้ยตัวนี้กับตัวนี้มันมีความสัมพันธ์กัน

เออ เคยมีหรือกำลังมีอะไรในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย หรือแบบ อืม
เออเล่าไปเรื่อยๆแล้วมันก็ จะเห็นภาพใหญ่ว่าเฮ้ย อืม

ทั้งเรื่องแบบเป็นครอบครัวเดียวกันหรือเป็นคนรัก

หรือเป็นคนที่เคยแอบรักกันอะไรอย่างนี้

ฟังดูมันอาจจะอาจจะเหมือนเฮ้ยก็เหมือนซีรีส์เกาหลี
ที่เราเปิดแอปมาแล้วแบบ เหมือนเดิมใช่ป่ะ อืม
แต่เรื่องเนี้ยเราคิดว่าไม่ว่าคนวัยไหนดูอะ
มัน get หมดเว้ยเพราะมันมีเรื่องของคนทุกวัย
ตัวละครมันแบบหลากหลายมาก
พ่อแม่ลูกเรื่องวัยรุ่นก็มีอย่างเงี้ย
แล้วมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเกาหลีมันมันให้พื้นที่นักแสดงอะ

เราว่าจุดจุดสำคัญที่ทำให้แบบซีรีส์เกาหลีมัน
เหมือนจะเป็นเรื่องซ้ำๆเดิมๆอะ เอ
เช่นแบบเรื่องความรักเรื่องสามเศร้าเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย

เหมือนที่เราเวลาเราเลื่อนแอปแล้วเราเจอว่าโหรูปแบบนี้อีกแล้ว

แต่ว่าพอเข้าไปดูจริงๆอะหลายหลายหลายเรื่องเลยนะ
มันก็มีเอกลักษณ์พูดว่าเอกลักษณ์ดีกว่า

เอกลักษณ์ของมัน ในรายละเอียด ในการออกแบบตัวละครในความสัมพันธ์อะไรเงี้ย
สมมุติเป็นอะซีรีส์สามเศร้า อืม
มันก็จะไม่ใช่สามเศร้าแบบอ๋อเดาได้

หรืออย่างเวลาทำ trailer ซีรีส์ trailer อย่างเงี้ย

คือเคนรู้สึกว่ามันเหมือนกับแบบที่เราคุยกันก่อนที่จะอัดรายการด้วยว่า

เออเหมือนรามยอนอะแต่ละเรื่องมันก็เป็นรามยอนแต่ละรสชาติ
ใช่ ถึงเราจะแบบเฮ้ยรามยอนอีกแล้วรามยอนอีกแล้วอะแต่ สุดท้ายอะเราก็อยากกินรามยอนเว้ยเออ
ใช่ ใช่น่าเออแต่แบบพอเข้าไปดูเอ้าเฮ้ยเรื่องมันเล่าคนละประเด็นตัวละครก็คนละแบบ

เข้าแบบเออแต่เรื่องมันก็ไม่ได้เล่าแบบเดียวกัน
นี่หว่า ใช่ แล้วมันก็แบบดึงเอา
บุคลิกอาชีพมาใช้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่ถึงแม้ว่าบางทีอาชีพก็จะวนๆอยู่ตำรวจ
ใช่แต่ว่าก็มันก็จะมีตำรวจอีกหลายๆแบบ

ตำรวจในท้องถิ่นตำรวจในเมืองตำรวจแบบเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ย มันก็จะมี หลายๆ แบบไม่ใช่แบบอะทุกคนเป็นตำรวจแล้วทุกคนก็จะแบบทำเหมือนกันหมดไง อืมอืมอืม อืมอืม อืม
อย่างเช่นแบบเอออย่างที่บอกตำรวจก็มีหลายแบบทหารก็มีหลายแบบ
นักการเมืองก็มีหลายแบบ หรือความเป็นคู่รัก

ปัญหาของคู่รักก็ยังแตกต่างกันออก ไปเลย อืม อืมอืม
ใช่ซึ่งซึ่งอันเนี้ยคือความที่รู้สึกว่าเออเกาหลีเขาให้ความสำคัญกับรายละเอียด
ใช่ใช่บางเรื่องแบบเป็นนักพยากรอากาศเงี้ย
ความรัก เกิดขึ้นในแบบ ที่พยากรณ์อากาศอะแบบหน่วยหน่วยงานอะ อืม
เออ แล้วก็ก็ผูกเรื่องจากตรงนั้น

อุ้ย เฮ้ย อะไร

หรืออย่างแบบยงพันธุ์ที่เคนบอกหมออย่างเงี้ยมันก็เป็นหมอที่แบบ ก็เห็นเลย
คือถ้าเป็นเรื่องปกติก็จะคงมาเล่าชีวิตหมอที่มันแบบอะที่เราก็ ปัญหาของหมอก็มีไม่กี่อย่างอะนะเออเออ เอ
เออรักษาคนไม่ได้แต่อันนี้มันคือแบบหมอที่รักษาคนที่เป็นแบบผิดกฎหมายอะไรเงี้ย

ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เออเนี่ยเนี่ยเป็นข้อดีที่แบบ โอ้
เรื่องสังคมมันมันแตะแล้วมันไปแตะสุดไง

ใน Our Blue อะมันจะมีคู่หนึ่งที่เป็นวัยรุ่นชายหญิง
เป็นลูกลูกชายกับลูกสาวของบ้านที่แบบพ่อเกลียดกัน
อ่า แต่ แต่ลุ เออแต่ สุดท้าย สองคนเนี้

แต่ผู้ใหญ่ต่างหากที่ต้องแบบจัดการความคิดตัวเองว่า เออ เออ ต้องเปิด

จะแบบเอาเด็กออกหรือมันก็ไม่ใช่ถูกไหมก็ต้องแบบว่า อะจะทำยังไงให้แบบ ปรับความเข้าใจกัน
หรือจะพยุงครอบครัวที่มันเป็นครอบครัวไปแล้วอะให้มันแบบเดินต่อไป
เหมือนถ้าเรื่องนี้ไม่เกิดเขาก็อาจจะไม่ได้กลับ มาคุยกันเปิด ใจกันใช่ ใช่ใช่
คือเรารู้สึกว่ามันมีคู่แบบเนี้ยหลายหลายคู่ในเรื่องนี้ที่มันแบบ
เออมันทำให้เราเห็นมุมหลายๆอย่างที่มันแบบเฮ้ยมันบางทีมัน fix ได้ว่ะ มันแก้ได้
นี่แหละนี่เคนเคนว่าจุดหลาย ๆ จุดที่เราคุยกันมา มันเลยเป็นแบบว่า
สิ่งที่ทำให้ซีรีส์เกาหลีมันมีอิทธิพ
คน กับ คนดู ใช่กับคนไทยด้วย เพราะว่าบางครั้งเราก็รู้สึกว่า โดย เฉพาะกับคนไทย
เออ ด้วยความที่เราก็ไม่รู้นะอะถ้ายกตัวอย่างอย่างที่บ้านเราอย่างเงี้ย
แปลกมากที่แบบมาม่าเรากับกับพี่สาวเราอะไม่ดูซีรีส์ไทยเลย
นี่เหมือนกัน บ้านเราก็ไม่ค่อยดูนะ เป็นปะ เออซึ่งแบบพอเรามาถามว่าแบบ
ดูเรื่องนี้ยังอะไรเงี้ยหรือหนังไทยเงี้ยเขาเขาก็จะแบบ
มันจะต่างกับเราตอนสมัยเด็กๆอะเราจะเห็นแม่เราหรือแบบพี่ เราเนี่ย เออ
ดูละครไทยถูกไหม แต่ทุกวันเนี้ยมันไม่เป็นแบบนั้นเลย ใช่ใช่
เออ จุดนี้ที่มันเหมือนมันเปลี่ยนไปแล้วอะ วิธีการดูซี รีส์ละคร ของเขาอะ ใช่ ใช่ ใช่

นี่ไง คุณแม่

อมมากครับ เราจะดูหนังกันทุกๆวันอาทิตย์ตอนเย็น
แล้วเคนก็จะแบบอาทิตย์หนึ่งแม่เลือกอาทิตย์หนึ่งพี่สาวเลือกอะไรเงี้ย

ก็คือแม่ก็จะเลือกแบบว่าไม่ญี่ปุ่นก็คือเกาหลี
จะเป็นคนที่จะแบบให้ดูตะวันตกบ้างให้ดูอะไรอย่างงี้บ้าง

เป็นเป็นอาทิตย์หนึ่งที่แบบแม่บอกว่าไม่อยากดูหนังฝรั่งอะไรเงี้ย

แม่บอกว่าแม่นี่หนังเกาหลีนะแม่น่าจะดูได้

คือเป็นแบบพูดเรื่องความเหลื่อมล้ำของผู้คน

การก่ออาชญากรรม อย่างลับๆอะไรอย่างเงี้ย อืม
ซึ่งแบบมันก็จะมีความแบบ
ถึงพริกถึงขิงอยู่ประมาณนึงในฉากอะไรเงี้ย

ปกติหนังเกาหลีมันไม่มีฉากโป๊แบบนี้นะลูก
คนเป็นลูกอย่างฉันน่ะรู้สึกยังไงรู้สึกผิดสิครับ ก็รู้สึก
ไม่ มึงควรรู้สึกผิดตั้งแต่เปิด Burning ให้แม่ดูแล้วปะ รู้สึกว่าแบบ

แม่ก็บอกว่าทำไมเขาทำเขาสูบกัญชากันล่ะลูก
แล้วเคนก็แบบแม่ขอโทษ

เหมือนเราเปิดหนังโป๊แบบหนังเรทที่แบบแบบเรทอาร์ให้แม่ดูอะ
ทั้งที่แบบมันก็คือหนังอะแม่
นั่นอะไร เงี้ย ไม่ แต่จริงๆแล้วว่าไม่ว่าจะชอบดูซีรีส์เกาหลีหรือไม่ชอบ
จะชอบดูแนวไหนก็ตาม ก็เป็นเรื่องของรสนิยมเนาะ ใช่
ใช่ เออบางทีเราก็ไม่ควรไปบังคับให้เข
เราก็แอบใจร้ายไงเราก็แอบสันดานไม่ดีเรา

เอาคนใกล้ตัวแล้วกันแม่กับพี่สาว
รู้สึกว่าเขาก็คงเหนื่อยกับการทำงานกับชีวิตเขาแล้วแหละ

ชีวิตแม่งก็เครียดพอแล้วอะไรเงี้ย เออก็เครียด
แม่ก็อยากดู อะไรที่มัน ง่ายๆ อะไรอย่างเงี้ยนั่ง รถ กว่า จะถึงบ้าน

เออมาถึงแล้วก็บอกเล่าให้แม่เข้าใจตรงๆ

แค่ได้ดูพระเอกหล่อแม่ก็ happy แล้วอะไรเงี้ย

เขาก็รู้สึกว่าเขา happy แล้วนะ อืม

เออถ้าถ้ามันทำให้เขา happy มีความสุขได้กับการแบบ

เรามองโลกเป็นสองโทนอยู่แล้ว

เราต้องการอะไรที่มันเทาๆจริงๆเลยแหละ

ฆาตกรรมไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เออแบบ ชอบเออ ขบขบคิดกับมันว่าเฮ้ยนี่คือ อะไรอย่าง เงี้ยไหม

ถ้าจะดูอะไรแบบ ถ้าจะดูเพื่อเอา
ชิลๆเอาแบบสนุกสนุกเคนก็จะไปดูแอนิเมะ เออดูการ์ตูนใช่ ดูการ์ตูนที่มันแบบเป็นอีก way นึงเลยหรือไปอ๋อก็ อีก อีกแทอีกทางไปเลย
ญี่ปุ่นเลยอะไรเงี้ยแบบ rom-com ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเออน่ารัก
ก็รถทานิยอมแตกต่างจาก
จริงๆเคนก็มีฟังก์ชันในการดูหนังกับซีรีส์แต่ละประเทศ

เมื่อก่อนเราอะ น่าจะเหมือนเคนในแง่ว่าเฮ้ยชอบดูอะไรที่มันแบบ
เฮ้ยต้องคิดไว้เฮ้ยอัน นี้มันคืออะไร ท้าทายแบบการการดูใช่ไหม อืมอืมอืม อืม
ทำให้รู้สึกว่าเออว่ะชีวิตมันยากลำบาก แม่ง
เครียดพอแล้วเออปัญหามันเครียดจริงๆ แล้วก็แบบ
ก็เลยเริ่มมีโหมดของการดูแบบแม่เคนน่ะ

แบบเออบางทีมันดูแค่นี้ก็พอไง
หัวเราะขำๆอะมีน้ำตาซึมนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งจริงๆดูแบบไหนก็ก็ดูได้หมด
ใช่ ไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องที่ต้องไปนั่งบอกว่า
เฮ้ย ทำไมคุณถึงดูซีรีส์เกาหลีแบบง่ายๆวะอะไรเงี้ย เอ อืมเราว่า
มันไม่ควรไปไป diss กันแบบไป bias กันอะไรเงี้ย ใช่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
มันสามารถคิดแบบนี้ได้หมด คิดว่า
ไม่แน่วันนึงถ้าเราลองไปกดๆดูเนี่ย มันก็อาจจะเจอบางบางสิ่งที่มัน

บางอย่างที่เรา ยังสงสัยอยู่อะไรเงี้ย อืม
คือเป็นสิ่งที่เราย้ำเรื่อยๆเนาะ

เราเคยคิดว่าวันวันวันวันเนี้ยวันหนึ่งเราชอบสิ่งเนี้ย ใช่
อีกวันหนึ่งเราอาจจะชอบสิ่งอื่นก็ได้

ดูหนัง หนักๆคิดเยอะๆอย่างเงี้ยป่ะเออ ใช่

เราดูซีรีส์เกาหลีที่มันหวีดหวีดจ้า

ทำซีรีส์ที่มันเป็น mass ได้ใช่ไหม ใช่ใช่
วันหนึ่งเราอาจจะมารีวิวบอลิวูดก็ได้

ฮอลลีวูดก็รีวิวนะ ได้ได้
หมดเลย เออฮอลลีวูดก็พูดกันอยู่เรื่อย ได

ถ้าใครอยากดูเป็นเวอร์ชั่นแบบว่าวิดีโอ

สามารถได้ไปดูใน YouTube ได้
ใน Facebook แล้วก็ใน Instagram ได้ครับ

แล้วก็ถ้าเกิดฟังพอดแคสต์เนาะอยากฟังแต่เสียง

ล่ำลาไปด้วยภาษาเกาหลีถูกไหม?

อันนั้นญี่ปุ่น เอา

ไม่คือจริงๆรอบแรกไม่รู้จริงๆนะ

ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าเออคง ถูกแหละเพราะว่าเขาบอกมาเออ

อกูกูก็กลัวว่ามันจะผิดไง กูว่าจบที่ไซโยนาระนี่แหละโอเค